ผู้บัญชาการทหารบกมอบหมายให้กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยทุกจังหวัด
ณขณะนี้นะครับร่วมกันกับฝ่ายปกครองดูแลความเรียบร้อยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ
ประชาชนก่อนที่ประชาชนจะทยอยเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในพระที่นั่งดุสิต
มหาปราสาทนะครับตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งณขณะนี้เองนายกรัฐมนตรีก็
บอกว่ากำชับให้ทุกฝ่ายนั้นดูแลและเตรียมความพร้อมครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้ศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์หรือว่าสตสประชุมทุก
ส่วนงานเพื่อบูรณาการแต่ละด้านในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ เพื่อเตรียมพร้อมรองรับ
ประชาชนที่จะทยอยเดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพยังพระที่นั่งดุสิต
มหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ โดยจะต้องเตรียมความพร้อม
ทุกด้านครับ ทั้งการดูแลความปลอดภัย อาหาร น้ำดื่ม การจัดการขยะ ซึ่งวันนี้ต้อง
ขอความร่วมมือประชาชนช่วยกันดูแลความสะอาดบริเวณท้องสนามหลวง ส่วนความ
คืบหน้าการเตรียมพระราชพิธีพระบรมศพนั้น ล่าสุดสำนักปลัดสำนักนายกรัฐ
มนตรีได้เสนอจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีแล้ว โดยมี
นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และจะประชุมนัดแรกเร็วๆนี้ ขณะนี้อยู่ระหว่างการ
ประสานรายละเอียดและขั้นตอนการปฏิบัติงานกับสำนักพระราชวัง เพราะถือว่า
จินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวว่าประชาชนในต่างจังหวัดที่จะเดินทาง
เข้ามาถวายสักการะพระบรมศพพร้อมกันอาจจะไม่ได้ กระทรวงมหาดไทยจึงบริ
หารจัดการให้แต่ละจังหวัดจัดสรรประชาชนที่สมัครใจในเบื้องต้นเข้ามาถวายสักการะได้จังหวัดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน โดยจะมีการประชาสัมพันธ์เรื่องการแต่งกายของประชาชนที่จะเดินทางเข้ามา
ระ โดยประชาชนจะต้องมีความพร้อมทั้งในด้านร่างกาย สุขภาพ ซึ่งจะต้องมีการซักซ้อมกันก่อนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาค่ะ ขณะ
ที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
และเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.บอกว่า
คสชได้ให้ความสำคัญต่อการเตรียมรับรอง

ที่จะเดินทางเข้ามาถวายสักการะพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
โดยได้สั่งการให้กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
หรือกอรรศเตรียมการบริหารจัดการในทุกมิติ
ให้เกิดความเรียบร้อยและสามารถรองรับคลื่นมหาชนได้อย่างเหมาะสม
สำหรับกอรรศในทุกจังหวัดจะร่วมกับฝ่ายปกครองในพื้นที่
ช่วยกันอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาเป็นส่วนรวม
ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้มีการจัดลำดับการเดินทางของแต่ละจังหวัดไว้แล้ว
โดยให้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำพื้นที่
เข้าดูแลประชาชนตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเดินทางให้มีความสะดวกและปลอดภัย
เมื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานครกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของกองทัพภาคที่หนึ่ง
จะเข้ามารับช่วงการบริหารจัดการทั้งเรื่องพื้นที่การจอดรถ
อำนวยความสะดวกการเชื่อมต่อรถเข้าสู่พื้นที่ท้องสนามหลวง
รวมถึงการให้คำแนะนำการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมอีกด้วยค่ะ